ชูวิทย์ตีแสกหน้า สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ชูวิทย์ตีแสกหน้านะคะ

คดีที่ต้องบอกว่าสะเทือนขวัญหลายคน
รวมถึงสาวคนที่ชอบเที่ยวอ่านแล้วก็คงจะตกใจกัน
สำหรับกรณีที่มีผู้หญิงคนนึงถูกผู้ชายสี่คนอุ้มออกจากผับ
ขณะที่เธอเมาหมดสติแล้วก็ไปรุมโทรม

แต่ว่าเรื่องนี้เนี่ยมีหลายเสียงหลายกระแสออกมาบอกว่า

มีการมอมยาไหมมีเรื่องของยาเสพติดหรือเปล่า
หรือเป็นแก๊งเงินกู้หรือไปเจออะไรผิดกฎหมาย
คือตอนนี้เนี่ยประเด็นมันกระจายออกไปเยอะมากคุณชูวิทย
คุณถามได้ดีคุณมิ้นคุณตั้งข้อสังเกตได้ดี
เช่นเดียวกับ ข่าวต่างที่มักจะตั้งเครื่องหมายคำถามไว้
แต่ผมถามคุณง่ายคำนึง
คนไปที่สถานที่อย่างที่ว่าเนี่ยผับเนี่ย
คุณว่าเขาต้องไปกินน้ำหวานไหม

ถ้าคุณยืนอยู่หน้าผับ

จะลักษณะของการอ้วกอาเจียน

เข้าไปในผับในบาร์ออกมามันเมา
ทีนี้เรื่องเมาเนี่ยเราต้องพูดเสียก่อนตามคลิป
ถ้าเกิดทีมงานพร้อมก็เปิดคลิปให้ดูเลยว่า
ในลักษณะนี้มีชายสี่คนอุ้มผู้หญิงใช่ไหม

อย่างที่บอกนี่คุณคิดว่าเป็นเหตุการณ์ผิดปกติไหม
คือคุณถามผมคุณมิ้นผมทำงานในลักษณะแบบนี้
คุณถามถูกคนแล้วล่ะครับ
เพราะว่าถ้าผมบอกเลยว่าเหตุการณ์อย่างนี้ปกติ

ทำไมอะเมาอะ รู้ว่าเมาแต่ว่าหลายคนก็น่าจะคิดไหมคะว่า
เมาอะไรขนาดนั้นไหวหรือเปล่าโอเคไหม

เมาจนไร้คลองสติไม่อยู่

คุณบอกว่าตั้งข้อสังเกตว่า

เปิดไฟเปิดไฟพอเปิดไฟ
จะตรวจปุ๊บยาหล่นเต็มพื้นเลย

เมื่อเหล้ากับยามาผสมกันเมื่อไหร่
เนี่ยมันแล้วแต่อัตราหัวใจ

คนไหนแข็งแรงคนไหนที่นอนอิ่ม
คนไหนที่ไม่อดหลับอดนอน
แรงเขาเรียกว่าน็อกยา
คือจริงเหล้ากับยารวมกันนี่ยาพิษดีเลยไหมคะ?
โอ้โหหนักเลยครับหนักเลยครับ
กินเหล้าเนี่ยคุณว่าหัวใจเต้นแรงไหม

ทีนี้เราไม่รู้จนกระทั่งกว่าจะตำรวจจะไปตรวจสารของน้องกิฟต์

ในตัวเองว่ามียาหรือเปล่าหรือพบแต่แอลกอฮอล์

น้องกิฟต์อายุยี่สิบเอ็ดเป็นคนจังหวัดตราด
ในภาพเห็นอยู่ว่ามีการอุ้มออกมา
ผมก็แจ้งให้บอกให้ว่านี่เป็นภาพปกติ

คนเมาถูกอุ้มออกมาเรื่องปกติ
แต่ทำไมน้องกิฟต์เห็นอยู่ว่าไปกับเพื่อนสามคน

เข้าไปเที่ยวเข้าไปเที่ยว
แล้วน้องกิฟต์เนี่ยรู้จักคนนั้นคนนี้
ก็เดินไปทักคนนั้นคนนี้ตามภาษาคนเที่ยว
คือคนเที่ยวนี่บางคนเขาเที่ยวก็นั่งเฉยกินเหล้า

บางคนกินร้องไห้บางคนกินแล้วแจกตังค์
บางคนกินแล้วหาเรื่อง
มีหมดแล้วครับเพราะว่าเขาว่าเป็นเหล้าเปลี่ยนนิสัย

ซึ่งเราต้องยอมรับว่าในสถานที่อโคจรแบบนี้

เพราะฉะนั้นคนที่รู้จักเที่ยวเนี่ย

เป็นผมถ้าผมเป็นนักเที่ยว

โอ้โหนักเลงเต็มเลย

ผมสอนเพื่อให้ผู้ปกครองที่ดูอยู่ที่บ้านเนี่ย

เราดูว่ามีผู้ต้องหาสี่คนเป็นผู้ชาย

แต่รู้จักกันในนั้นแล้วต่อมาน้องกิฟต์เนี่ย

ไม่มาสักทีทำอะไรอยู่วะ

กลับก่อนดีกว่าเพราะโทรบอกแล้วก็ไม่รับ

คุณคิดว่าเป็นไปได้ไหม เป็นไปได้ เป็นไปได้ค่ะ
ปกติเวลาตั้ง question mark คำถามเนี่ยเราต้องเข้าใจสถานะของการไปเที่ยวก่อนว่าถ้าผมไปอุ้ยเช้าผมต้องตื่นยังติดลมอยู่ใช่ไหมกินเหล้าแล้วติดลม
อยู่ไปเลย กลับก่อนแล้วกันนะกลับก่อนแล้วกันนะ

นั่งซึมไม่รู้จักใครเลย เจ้าถิ่น

รู้จักหลาย โต๊ะ อืมตาม ข่าวก็รู้จักเพราะเคยมา นะครับ

ผมพูดโยงให้เห็นภาพก่อนนะครับ
ว่าบางคนเพราะว่าบางคนเขาไม่เคยไป

มันแน่นอนล่ะครับว่ามีดนตรี
มีแอลกอฮอล์นะฮะ

ซึ่งต้องเป็นสถานกลางคืน

ไม่สนุก ไปแล้วไม่มีคนเอาไหม
ไม่ไป เห็นไหมครับมันประกอบกัน

คนไม่มีเลยมีโต๊ะเราโต๊ะเดียวจะไปทำไมถูกไหมครับ ประหนึ่งเหมาร้านอย่างเงี้ย
มิ้น คุณต้องเคยไปสถานที่เหล่านี้ ซึ่งเป็นเรื่องปกติของคนที่ยังเป็น วัยที่ยังไม่ใช่ว่าแบบผมหกสิบแล้ว ค่ะ

ทีนี้ผมจะพูดต่อไปว่า
เขาอุ้มออกมาผมบอกว่าไม่ได้แปลกหรอกเพราะคนเมาเยอะแยะ
นั่นคือสาเหตุว่าทำไมเนี่ยตำรวจสองคนซึ่งใส่เครื่องแบบเลย
ชัดเจน เป็นรอง สารวัตรปราบปรามด้วยนะ นะในวิดีโอ เออนะ
ทีนี้ถ้าเกิดเป็นตำรวจซึ่งแหมหัวสมองมีหน่อยใช่ไหม
ค่ะก็คงต้องถาม ถามว่าเป็นใครยังไง
จะไปไหนเนี่ย เพราะมันเป็นผู้ชายสี่คนหิ้วผู้หญิงคนเดียว
ก็อาจจะเป็นไปได้ว่ามาด้วยกัน ถูกไหมครับถ้าตำรวจเขามีวิจารณญาณของตำรวจนะ เราไม่รู้
รู้จักคิดรู้จักตั้งข้อสังเกตเพราะเป็นตำรวจเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจ
คงจะไม่ได้ปล่อยอะไรไปง่ายก็อาจจะต้องถามเอ๊ะนี่เป็นอะไรเหรอ
เมารู้แล้วว่าเมาจะไปไหน
ไปโรงพยาบาลไหมไหวไหม เออ รู้จักกันไหมหรือเปล่า
ทีนี้คุณก็ต้องรู้ว่า คุณว่าตำรวจหรือกาดเนี่ย
เข้าข้างร้านหรือเข้าข้างคนเที่ยว

ถูกแล้วครับกาดร้อยทั้งร้อยคนเที่ยวมันจ้างมาที่ไหน
เจ้าของร้านเขาจ้างมาถูกไหมครับ
แต่นี่เจ้าของร้านจ้างมาตำรวจถ้าไม่ใช่ไปตรวจ
เขาก็จ้างมาอีกนะฮะทางผับเนี่ยก็จ้างตำรวจมา

ก็มีกาดแล้วนี่ ก็มี กาดเกิดทะเลาะกันนะ กาดมันพอไหวที่ไหนกาดอาจจะไม่มีอาวุธ
ไม่มีเครื่องแบบเจอตำรวจมีเครื่องแบบก็อาจจะกลัว
จ้างได้ด้วยเหรอคะ จ้างสิครับเพราะก็นอกเวลาอาจจะจ้างกันได้
ดังนั้นที่เมื่อกี้ผมโยงให้เห็นว่ารู้จักเที่ยว
ก็คือเรื่องของสถานที่คนที่ไปด้วย
สำคัญ นะ สำคัญนะ อันนี้ ชัดเลยครับเพราะว่า คุณไปแล้ว คุณทิ้ง
กรณีน้องกิฟต์นี่ไปแล้วทิ้งไหม ทิ้ง

อันนี้คือเรียกว่าทิ้งได้เลยไหมคะถ้าเขาบอกว่าก็ปกติก็เป็นอย่างนี้อยู่แล้ว
กิ๊บติดลมแล้วก็แยกกันกลับเป็นปกติถ้าเขาบอกแบบนี้ล่ะ
ยังไงยังไงก็ผมก็ต้องบอกว่าอย่าทิ้งกัน

ถูกไหมครับเฮ้ยถ้าเมาต้องหิ้วกลับฮะนะ
เขาบอกว่าเพื่อนเขาดูไม่เมาเขาบอกกิ๊บกินเหล้าเก่ง
โอ้โหผู้หญิงคนเดียวถูกไหมครับไปกันสี่นะครับกลับมาสาม
คุณคิดว่าอย่างนี้นี่เป็นคนสุพรรณ
ไปด้วยกันมาด้วยกันไม่ได้ไปเนี่ยมากันสี่กับสาม
ทิ้งไว้เลยหนึ่งนะฮะอันนี้ผมถึงบอกว่าคนที่ไปด้วยเนี่ยสำคัญนะครับ
ถ้าเมามากเราก็ต้องเตือนบอกไม่ขับรถนะนั่งแท็กซี่
ถ้าผู้หญิงคนเดียวคุณว่านั่งแท็กซี่ปลอดภัยไหม
แล้วถ้าเมาด้วยหลับในรถแท็กซี่ เห็นไหมล่ะครับ ไม่ปลอดภัยค่ะ
ผมถึงบอกว่าคนที่มีลูกมีหลานเนี่ยจะห้ามก็ต้องสอนเลยครับ
สอนเลยถ้าจะไปเที่ยวเนี่ยต้องดูสถานที่สถานที่ที่เหมาะกับการเราไปเที่ยวนะ
คนที่ไปด้วยนะฮะไม่ใช่ไปแล้วก็
เมาแล้วใช่ไหมกินติดลมแล้วอยู่ไปเลย
คุณคิดว่าอย่างนี้แหม่มันเป็นเพื่อนที่ดีไหม
แต่มันก็มีเคสกรณีเหมือนกับว่าคนที่เขาอยากอยู่

ยังติดพันอยู่ยังคุยกับโต้นี่สนุกอยู่แบบนี้ล่ะ
ถ้าอย่างนี้ก็แสดงว่าอะไรครับ

ไม่ได้ขึ้นอ่านไม่ได้ขึ้นตอบ

แล้วยังไงเนี่ยก็ต้องบอกกันว่าเอ๊ะ
จะอยู่ใช่ไหมอ้าวงั้นฉันกลับก่อนนะแน่นะ

เพราะฉะนั้นคนที่ไปด้วยเนี่ยคือเรื่องที่สำคัญ
ทีนี้อันที่สามที่ผมอยากจะเตือน
ซึ่งเข้ากรณีกับน้องกิฟต์เลยนะครับ

ไปเที่ยวเนี่ยถ้าไม่ดูตาม้าตาเรือนะ
เหลไปทางนี้เจอแล้วคนเมาไอ้นี่ก็คนเมา

ใครเดินชนนิดนึงเอ้ามองจะฆ่ากัน

เพราะลักษณะอย่างนี้เวลาคนกินเหล้านิสัยจะเปลี่ยน
เวลาที่อยู่ที่ไม่กินนี่เป็นคนเรียบร้อยสุภาพ
เวลาเล่าเข้าปากนี่เดินชนไม่ได้
เดินชนจะชกกันจะฆ่ากัน
เพราะฉะนั้นคนรอบข้างเนี่ยเราต้องมองก่อนครับ
เวลาเราไปนั่งเนี่ยหรือไปยืนไปเท่าผับเนี่ย
ดูซ้ายดูขวาบางคนมากับนักเลง
บางคนเดินเข้ามาเอวตุงมีพกปงพกปืน
บางคนท่าทางเหมือนกับคนหาเรื่อง
เพราะฉะนั้นคนรอบข้างนี่คือสิ่งที่สำคัญ
น้องกีฟเนี่ยไปรู้จักกับคนรอบข้างคือสี่ผู้ต้องหานี้

ผู้ต้องหานี้ก็ทักทายคุยกัน
แล้วถ้าผู้ชายไปในสถานที่อโคจรอย่างนี้

ก็เป็นคำตอบที่ชัดเจนอยู่แล้วครับ
ดังนั้นผมจะเล่าให้ฟังต่อไปว่า
หลังจากนั้นเนี่ยเกิดอะไรขึ้นนะฮะในสถานที่นี้
ซึ่งสถานที่นี้ในการเที่ยวผับเนี่ยแน่นอนครับ
มีชายมีหญิงนะมีคนเมาและมีกาดมีตำรวจมีเพื่อนเที่ยว
บรรยากาศภายในเป็นยังไงและทำไมสถานที่นี้ถึงปิดตีสองกว่าได้

ถามถึงเรื่องของผู้หญิงเสื้อสายเดี่ยวสีดำที่ออกมาพร้อมกับผู้ชายสี่คนด้วย
นางสาวสอซึ่งเห็นว่าใส่เสื้อสีดำในคลิปเห็นช่วยหยิบกระเป๋า
ถือกระเป๋าแล้วก็วิ่งนำไปจนถึงรถกระบะ
คือคุณมิ้นความซวยเนี่ยมัน

เหตุที่ผมมองอย่างนั้นเพราะว่ากูลีกูจอมีการช่วยนะฮะ
ก็อาจจะเป็นผู้เป็นพลเมืองดีที่เห็นว่าผู้หญิงด้วยกันเนี่ยเมาก็เลยไปช่วย

ทีนี้ถ้าคุณคิดว่าคนนี้เนี่ยเป็นนางนกต่อเนี่ยตำรวจคงจะต้องเอาไปสอบสวนก่อนนะฮะเมื่อสอบสวนแล้วสิ้นกระ
เมื่อมีวีดีโอก็สามารถดูเวลาเข้าเวลาออกได้มาด้วยกันหรือไม่
น้องกิฟต์เนี่ยนะฮะเมื่อโดนเมื่อล้มลงนะฮะ
เป็นยาหรือจะเป็นเหล้าคงจะต้องไปตรวจเลือด
โดยเล่าลักษณะว่าลุมโทรมหญิง
การลุมโทรมเนี่ยแหมเดี๋ยวผม
พูดโทษเอาตอนหลังนะแต่ผมขอพูดเรื่องวิธีการก่อนคือพออุ้มออกไปแล้วขึ้นรถ
ข้อสังเกตก็คือคนเมาผ่านตำรวจผ่านกาดไปก็ไม่รู้เรื่องนะฮะ
เพราะว่าถ้าเป็นลักษณะอย่างนี้
ถ้าไม่รู้จักกันคุณจะอุ้มขึ้นรถไหม

ถ้าไม่รู้จักกันเห็นว่าคนที่เมาล้มลงอย่างนี้

ผมต้องพาผู้หญิงมาอยู่ในที่ที่มันอากาศดีข้างหน้า
แล้วผมก็ไปบอกกาดบอกนี่ผู้หญิงคนนี้เขาเมานะ
ถ้าผมไม่รู้จักผมไม่มีวัตถุประสงค์ที่ไม่ดี
ผมต้องคิดแล้วผู้หญิงเนี่ยโอ้โห

ไม่รู้เรื่องด้วย นะเรียบร้อยเลยพวกไป เออ
เสร็จหลังจากนั้นขึ้นรถกระบะนะครับ
ก็พาไปที่ลงผลไม้
ก็คือที่จันทบุรีเนี่ยเป็นจังหวัดที่มีผลไม้เยอะนะครับ
เป็นที่เปลี่ยวตรงนั้นก็ไปลุมโทรมข่มขืนนะครับ

ผู้หญิงคือน้องกิฟต์คนนั้นในขณะนั้นอาจจะยังไม่ตายนะครับ
หลังจากที่ลุมข่มขืนไปแล้วนะตาย

และไปตำรวจจับไปสอบสวนนะโดยทั้งสี่คนเนี่ยรับสารภาพสามคนว่าทำจริง
อีกหนึ่งคนที่เป็นเจ้าของรถกระบะบอกว่าไม่ได้กระทำแต่ไปด้วย
ไปด้วยอยู่ในอยู่ในสถานที่แต่ว่าไม่ได้ร่วมข่มขืน นะครับ
ผมเชื่อว่านะฮะวัตถุประสงค์แรกคือกลับว่าจะพาผู้หญิง
เพราะว่าไปโรงพยาบาลหรือเปล่า
เขาบอกผ่านโรงพยาบาลตั้งหลายโรงก็ไม่แวะ ไปโรงพยาบาลนะจริง
จริงเนี่ยก็รู้อยู่แล้วล่ะครับเพราะว่าคนที่อยู่ในนั้นเนี่ย
ร้อยทั้งร้อยเนี่ยถ้าล้มลงเนี่ยแหม่มันต้องเมาอยู่แล้วล่ะ

ถูกไหมในผับมันต้องเมาอยู่แล้ว
ถ้าเมาอย่างที่ผมบอกแล้วถ้าไม่ได้รู้จักมักจีกันไม่ได้มาด้วยกัน
ญาติพี่น้องไม่ได้เป็นเพื่อนกันก็คงพาออกมาข้างนอกผับ
แต่คุณอุตส่าห์พาขึ้นรถกระบะ
ผู้หญิงหนึ่งคนผู้ชายสี่คนผู้ชายสี่คนอุ้มผู้หญิงหนึ่งคน

ถ้าเกิดคุณมิ้นผมพูดใหม่ถ้าออกมาจากผับ
ผู้ชายสี่คนผู้หญิงหนึ่งคนออกมาเต้นหัวเราะ

โอเคอันนี้ดูปกติหน่อย
เห็นไหมผมบอกเปลี่ยนสภาพปุ๊

คุณต้องตั้งข้อสังเกตที่ถูกต้องเหมาะสมกับสถานที่
ถ้าออกมายิ้มแย้มจี้เอวกันนะ
มันไม่มีปัญหานี่เป็นการสมยอมหรือเปล่า
คุณอาจจะต่อสู้อย่างนั้นได้แต่นี่คุณอุ้มในสภาพที่ไร้สติ
ซึ่งจริงเนี่ยถ้าคุณเอาขึ้นรถไปเนี่ย
มันก็เหมือนกับว่าคุณต้องมีวัตถุประสงค์อะไรแล้ว
คือเจตนา ถ้าเจตนาดี

จริงเจอตำรวจบอกตำรวจก็ได้ไหมคะง่ายกว่าอีก

แต่เอาด้วยความว่าคุณอาจจะเร่งรีบแล้วกัน
คุณเห็นไปตำรวจก็ไม่ได้ช่วยอะไรคุณเอาขึ้นรถไปเลย
ขึ้นรถไปคุณแวะไปที่โรงพยาบาล
ผู้หญิงคนนี้หมดสติล้มอยู่เมื่อกี้ที่ผับ
ผมนั่งอยู่ข้างถูกไม่ถูก

เพราะว่าคุณไม่ได้ทำอย่างนั้นแต่คุณพาไปข่มขืน
ทีนี้พอคุณพาไปข่มขืนเนี่ย
ผมไม่อยากจะพูดเลยว่าโทษมันเป็นยังไง
ความซวยมันละมาแล้วล่ะครับ
ความคิดโดยชั่ววูบของคุณเด็กผู้ชาย
อายุสิบแปด สิบเก้าบางคน ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบ สอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่นะครับยี่สิบสี่ ยี่สิบเอ็ดอืม
คุณก็เจอข้อหาล่ะครับ
ข่มขืนกระทำชำเลาโดยข้อสองครับ
อยู่ในสภาวะที่ไม่สามารถ ขัดขืนได้

ไม่มีสติเลยคุณก็อุ้มไปอย่างนั้นนะฮะ
ดังนั้นถ้าเกิดคุณกระทำคนเดียวเนี่ย
แต่เนื่องจากคุณร่วมกันเข้ารักษณะอะไร

รุมโทรมสิบห้าถึงยี่สิบปี

ท่านผู้ชมครับ ตายครับ

เท่านั้นครับเพราะว่าถ้าบาดเจ็บสาหัส

ถ้าตายประหารชีวิตทีนี้เส้นกึ่งเนี่ย

เอ๊ะ ถ้าคุณเมาถ้าคุณน็อกยา
และถ้าคุณไม่ข่มขืน

คุณเคยทั้งเหล้าทั้งยาโอ๊ยไม่ไหว

แต่คุณไปซ้ำเขาอีกทีเนี่ยโดยการลุมโทรมเนี่ยนะ
ซึ่งอาจจะการกระทำของคุณเป็นทำให้ น้องกิฟต์นี่ตาย

แล้วผมถามหน่อยแล้วจะตรวจดูได้ไหมล่ะ
ถ้าเกิดสมมุติว่าผลตรวจเรื่องของสารอะไรออกมาแล้ว

สมมุติว่ากิ๊บตายเพราะว่ามีสารเสพติด

สำหรับข่มขืนแล้วก็ทำให้เขาตายเหรอคะ?

คุณแทงมีดไปหนึ่งครั้ง
อันนี้เหมือนกับว่าคุณแทงไปสามครั้ง

แต่เพราะการกระทำของคุณเป็นการลุมโทรมเนี่ย

อยู่ในสภาวะที่ไม่สามารถขัดขืนได้
เป็นลักษณะการโทรมหญิงนะครับ
ถ้าไม่ตายก็โดนแล้วครับ

คุณคิดว่ามันเป็นยังไงล่ะ
มันเป็นยังไงมันมันคุ้มไหม

ผมก็ต้องบอกก่อนแล้วครับว่า

มีทั้งคนเมานะ ครับ ค่ะ

คุณรู้ไหมคนไหนเป็นคนดีคนไหนคนร้าย

ไม่ใช่ว่าคุณไปตรวจบัตรเพื่อให้อายุไม่ถึง
หรือว่าคุณจะไปห้ามไม่ให้คนตีกันเมากันอย่างเดียว

ลักษณะของน้องกิฟต์นี่คือลักษณะที่กาด

เมื่อกี้ผมเห็นคุณมาคุณน้องกิ๊บเข้าไป

ทีนี้เล่ายานาลีดนตรี

ตีสี่ยิ่งมันยิ่งดึกยิ่งคนเยอะ
ยิ่งเช้าคือคนที่เข้าไปเที่ยวเนี่ย

คือเหมือนผับนี้เนี่ยหลายคนบอกว่า

ไม่ใช่ร้านแรกเป็นร้านสอง

ถ้าผมไม่มีอิทธิพลผมจะเปิดได้ไหมล่ะ
ตำรวจก็อยู่เนอะตอนที่เปิดดึกอะ
นั่นน่ะสิครับ มันเป็นเรื่องแปลกมากแล้วครับว่า ตำรวจก็ยังยืนอยู่เนาะ

ก็นั่นน่ะสิครับมันเป็นเรื่องที่ต้องคุยกันล่ะครับ
ว่าสถานที่อโคจรต่างเหล่านี้เนี่ย

ไปเปิดบัญชีของน้องกิฟต์บัญชีน้อง
มีบัญชีเป็นล้านทั้งที่ตัวเองเนี่ย

มันมีประเด็นต่างนะคุณมิ้น ใช่ค่ะ

เนี่ยมองตรงชัดเลยว่ารักษณะนี้คือ
รุมโทรมหญิงจนถึงแก่ความตาย

ตัดสินนะคะว่าตกลงแล้วผู้หญิง
มีเรื่องของยาเสพติดเข้ามาไหมหรือว่าอย่างไร
แต่ณรูปคดีที่ออกมาเนี่ยตำรวจเองก็บอกว่ามันไม่ได้ซับซ้อนอะไรมาก
เพราะว่ามันคือการรุมโทรมอย่างที่ผู้ต้องหาเองก็ยอมรับไปแล้ว
แต่สิ่งสำคัญวันนี้ที่คุณชูวิทย์บอกก็คือเรื่องของการใช้ชีวิต
ผู้หญิงก็ดีผู้ชายก็ดีใครที่จะต้องไปสถานที่อโคจร
อยากไปเที่ยวเราไม่ห้ามแต่รู้จักเที่ยวเที่ยวให้เป็นเที่ยวให้ปลอดภัย

สุดท้ายแล้วผลเรื่องของการตรวจสารพิษเรื่องของอะไรจะออกมาเป็นแบบไหนบ้าง

ช่วงหน้าข่าวกีฬาห้ามพลาดนะคะไปดูความพร้อม
แล้วก็ไปดูกันหน่อยสำหรับกลเกมการเล่น
สำหรับทีมอุ่นเครื่องทีมชาติไทยกับทีมชาติจีน

โปรดติดตามตอนต่อไป